อีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นนะคะ องค์ประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิก
แล้วก็องค์ประมุขแห่งคริสตจักรนิกายออโธดอก พบปะกันเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ หนึ่งพัน ปี
ท่ามกลางสถานการณ์ความบาดหมางกันระหว่างรัสเซียแล้วก็โลกตะวันตก

ทรงพบปะกับพระสังฆราชคีเรล องค์ประมุขแห่งคริสตจักรนิกายออร์โธดอกซ์
จากรัสเซียที่สนามบินในกรุงฮาวาน่าของประเทศคิวบา
ซึ่งการพบปะกันครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในรอบ เก้าร้อยหกสิบสอง ปี
นับตั้งแต่คริสตจักรนั้นมีการแบ่งแยกและก่อตั้งสองนิกายนี้ในช่วงศตวรรษที่ สิบเอ็ด
โดยทันทีที่พบกันพระสันตปาปาฟรานซิสตรัสทักทายพระสังฆราชคิริลว่า
ในที่สุด จากนั้นก็ได้โอบกอดและจุมพิตทักทายกันอย่างอบอุ่น โดยพระสันตะปาปาฟรานซิสก็ตรัสว่าเราคือพี่น้องกัน
การพบปะกันครั้งนี้ก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่กำลังเกิดความขัดแย้งในยูเครนและซีเรีย
ซึ่งทำให้รัสเซียเองต้องบาดหมางกับโลกตะวันตก
ทั้งสองพระองค์ทรงเรียกร้องให้โลกนั้นช่วยกันปกป้องชาวคริสต์ที่ถูกทำร้ายจนต้องหนีภัยสงครามกลางเมืองในตะวันออกกลาง
ทรงออกแถลงการร่วมกัน แสดงความวิตกกังวลต่อชะตากรรมของชาวคริสต์ที่ถูกกลุ่มรัฐอิสลามในอิรักและซีเรียหรือไอซิสสังหาร
ขณะที่พระสังฆราชคิริลเองก็กำลังเริ่มต้นภารกิจเยือนประเทศคิวบา
ซึ่งการพบกันครั้งนี้ได้รับการจัดเตรียมโดยนายราอูล คาสโตร ประธานาธิบดีของคิวบา